งเพชรค่ะคุณแม่อยากจะให้หมอปลามาช่วยลูกหน่อยค่ะ
ลูกอายุแปดขวบเองนะคะลูกชาย
เห็นวิญญาณเห็นผีแล้วก็จะเห็นเฉพาะวันพระวันโกน

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องดูกลัวมากนะคะ
น้องยีนอายุแปดขวบ

เวลาที่น้องมีอาการเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
แล้วน้องก็ร้องบอกกลัวกลัวเนี่ยค่ะ
แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกวันพระวันโกน
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้องยีน
อยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ไปเจอกับคุณแม่ของน้องนางสาวกรยาอายุสามสิบห้าปี
ก็พาไปชี้จุดที่คาดว่าเป็นสาเหตุ

หลังบ้านนะคะ มีจอมปลวกค่ะ
จอมปลวกนี้อยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนของลูกชายพอดี
อีกจุดหนึ่งคือสารพระภูมิข้างบ้าน
และต้นไม้ใหญ่ที่อยู่หน้าบ้าน

จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามที่แม่สงสัย
แม่บอกว่าน้องยีนมีอาการแบบนี้ทุกวันพระวันโกน
ลูกจะบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวมายืนจ้องหน้าทำหน้าดุน่ากลัวมากเลย
แล้วลูกก็จะร้องวิ่งร้องไห้ไปมาอยู่ในบ้าน
ก็คือแม่ต้องคอยจับคอยกอดไว้อะค่ะ
น้องยีนเป็นแบบนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

แล้วก็น้องมีอาการกลัวแบบนี้อีกเหมือนเห็นวิญญาณอะไรบางอย่าง
คุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เรื่องแบบนี้ก็ต้องหมอปลาใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อยอะค่ะ
ที่สังเกตคือ เป็นก่อนวันพระวันหนึ่งอะ คือตอนนั้นน่ะน้องจะเป็นบ่อยมากเลยเมื่อปลายปีที่แล้วอะเป็นอยู่สามสี่ครั้งเราถามน้องน้องน้องเหมือนกับว่าเขาบอกเขาไม่เชื่อ เราก็เลยให้พ่อเขาอัดคลิปไว้ตอนเป็นตอนนี้คือแม่จิตตกมากเลยเพราะว่าคนนู้นคนนี้ทักว่าบ้านแม่แบบมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากให้มาช่วยดูหน่อยเพราะว่า จะได้สบายใจด้วยอะค่ะ เราก็เลย
นำคลิปของน้องยีนให้หมอปลาดูนะคะ หมอปลาเชื่อว่าน้องเห็นผีก่อนวันพระจริงๆเห็นคลิปแล้วสงสารน้องมากถ้าปล่อยไว้นานๆน้องจะกลายเป็นโรควิตกกังวลส่วนที่แม่เด็กกังวลว่าเป็นเพราะจอมปลวกที่อยู่หลังบ้านหรือเปล่าที่ทำให้น้องยีนเป็นแบบนี้หมอปลาฝากไปถึงจอมปลวกค่ะ ท้าเลยว่าจะลงพื้นที่ไปแล้ว
เพราะเคสลักษณะนี้เราเจอบ่อย
ซึ่งหลายคนพอเห็นปั๊บหาว่าเด็กแกล้งนู่นนี่นั่น
ปล่อยเด็กไว้นานเนี่ยเด็กก็จะเกิดเป็นโรควิตกกังวล

เจอบ่อยแล้วก็ช่วยได้ทุกเคส
แต่ถ้ามันเกิดจากจอมปลวกตรงนั้นจริง

พญาปวกผมก็ไม่เอาไว้นะผมกิน
นะครับบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณดูผมอยู่วันนี้
ทางไทยรัฐทีวีผมกินคุณนะ
ถ้าเป็นจอมปลวกจริงหมอปลาบอกเดี๋ยวจะกินเลย

แต่หมอปลาบอกขอเวลาขอเวลานิดนึง
สัก สามสี่ วันหมอปลาไปแน่หมอปลาบอกเดี๋ยวจะไปช่วย
จะไปดูให้นะคะก็อยากจะให้น้องยีนหายอะค่ะ